ถ้ามีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

วัยวะทั้งสามสิบสองของร่างกายมีความสำคัญเท่ากัน
ถ้าต้องสูญเสียส่วนใดส่วนหนึ่งไป
ทำให้ชีวิตใครหลายคนล้มลงไม่เป็นท่า

เขาขอยืนหยัดด้วยขาเพียงหนึ่งข้าง
พร้อมด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งดวง
พาครอบครัวฟันฝ่าวิกฤตที่ต้องเผชิญนี้ไปให้ได้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ผมเคยมีความฝันว่าผมจะสร้างบ้าน
ให้ลูกกับเมียได้อยู่อย่างสุขสบายครับ
แต่มีวันหนึ่งความฝันของผมก็พังทลาย
เพราะว่าผมโดนตัดขาครับ
ผมก็เหลือขาข้างซ้ายข้างเดียว
ทุกวันนี้ความฝันผมไม่มีนะครับ

จะมีบ้านให้ลูกเมียผมได้อยู่อย่างมีความสุข

ไม่รู้ว่าเขาจะเอาคืนวันไหน

บ้านที่อยู่ปัจจุบันมันก็ซุดโทรมค่ะ

พื้นบ้านมันก็แตกซุด
ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะพัง
หนูก็ไม่กล้าไปซ่อมแซมอะไรให้มันมากนะ
เพราะว่าเขาบอกมาแล้วว่า
ยังไงเขาก็ต้องจะเวียนคืน
ถ้าซ่อมไปเราก็จะเสียเปล่าอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าความฝันของผมก็พังทลาย

เขามาจ้างผมไปตัดต้นไม้ใหญ่ครับ

เอาไม้กระดานให้ผมเหยียบบนชั้นสี่

ให้ผม แต่มันก็ไม่
ไหวครับ ผมโดน
ตัดขาครับ

ต้องดูแลพี่หวานเพราะว่า
ช่วงนั้นแกยังทำอะไรไม่ได้

เมียก็ต้องลำบากออกไปทำงานคนเดียว

พอรายได้ถดถอยลง

ก็ต้องปล่อยให้เขายึดไปเพราะว่า

ลำพังเงินจะกินจะใช้ก็ไม่มี
พี่หวานตอนนั้นเห็นหนูไปทำงาน

แกเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว
แกเคยหาเงินเข้าบ้าน
แล้วอยู่แกก็ต้องนอนอยู่เฉย
ตอนพ่อขาขาดผมสงสารพ่อมากเลยครับ

ผมกะทิเลยไปเต้นให้พ่อดูครับ

ที่จะมีที่อยู่มีบ้าน

ผมก็ต้องดิ้นลนออกไปหาช่วย

ตอนนั้นขาข้างขวาผมก็ มีผ้าพันแผลพันอยู่ครับ

บางคนมาจ้างไปถอนก้า ไปดำนาผมก็ไป
ส่วนหนูทำงานโรงงาน ถ้าเลิกงานเร็วหนูก็จะลงไปหาพี่หวานที่ทุ่งนา
ไปช่วยแกดำนา
มีเวลาว่างจากการเรียนหนูก็ไปช่วยพ่อค่ะหาปูหาปลา
แล้วก็แม่กับหนูก็ไปช่วยกันรับจ้างดำนาค่ะ
บางทีก็ไปขึ้นมะพร้าวมาขาย
แกก็ไปปีนต้นมะพร้าวด้วยขาข้างเดียวมันสูงก็เป็นห่วงแกกลัวจะตก
พี่หวานแกจะชอบพูดเสมอว่า ถึงไม่มีขา เราก็ทำงานได้
จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกให้เมียสบาย
ท้อแกเหนื่อยแต่แกไม่ถอย

ผมจะทำความหวังให้ลูกกับเมียผมได้เป็นจริง
บ้านผมจะทำบ้านให้ลูกกับเมียผมอยู่
ถ้าความหวังนั้นสำเร็จ ผมจะดีใจมาก
ถึงพ่อผมมีขาข้างเดียวผมก็ไม่อายหรอกครับเพราะว่าผมรักพ่อผมครับ
หนูก็อยากเรียนจบไวอยากมีเงินเดือนที่มันมั่นคงแล้วก็มาช่วยครอบครัวหนูอยากให้พ่อกับแม่ได้พัก
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อหวานจากจังหวัดขอนแก่นครับ พ่อหวานสวัสดีแม่ยุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับหนู

เล่าให้เราฟังหน่อยสิว่าเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวเราเป็นยังไงเห็นบอกว่า พออยู่พอกินกันเลย
ครับเมื่อก่อนนี้ผมรับเหมา ต่อเติมบ้าน ก็มีตังค์ส่งให้ลูกเรียนก็มีครบทุกอย่างแล้วครับ
พ่อหวานมีฝันด้วยตอนนั้น
มีฝันของผมบ้านเล็กครับเอาไว้ให้ลูกสามคน
เพราะว่าบ้านของเราเราอยู่ในที่ของรถไฟ

พอดีพวกผมไม่ได้เสียครับแต่วันไหนเขามาขอคืนก็ต้องคืนให้เขา
ทั้งสองคนผัวเมียนะครับสามารถที่จะเก็บหอมรอมลิฟต์ได้ก็ตั้งใจว่าจะมีที่เป็นของตัวเอง

ไม่ได้ซื้อครับเป็นผ่อนดาว ที่ประมาณสองงานครับ ก็วางดาวประมาณสักสามหมื่นครับ
ตอนนี้ที่เนี่ยนะครับเมื่อผ่อนไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันมาเกิดวิกฤตกับครอบครัวของเรานั่นก็คืออุบัติเหตุ

พอดีมีไปตัดต้นไม้ครับ พอดีฝนตกหนักครับ เขาก็เลยพากลับบ้าน พรุ่งนี้เช้าไป

ครับ ก็เตรียมตัวเตรียมอะไรก็ ขนของขนเลื่อยไฟฟ้าขึ้นข้างบน พอดีผมไม่มีที่เหยียบ ผมเลยบอกเพื่อนข้างล่าง หาไม้กระดานมาให้เหยียบหน่อย เขาก็เลยส่งไม้กระดานขึ้นมา
ซึ่งไม้กระดานแผ่นนั้นนะคุณผู้ชมมันเป็นไม้ที่ลองนั่งร้านเอาไว้

ร้านชั้นล่างสุดเนี่ยนะฮะเนี่ยเหมือนเหมือนตัวเนี้ยกันเพื่อไม่ให้ดินเนี่ยมันซุดลงไปไม่ให้นั่งร้านเพราะปูไว้ให้เสมอ
พอผมได้ไม้กระดานมาลองเหยียบปั๊บลงเลยครับ นั่งร้านล้มเลยครับ ต้นไม้ก็ล้มไปด้วยล้มขาดไปหมดเลยครับ

สตาร์ทแล้วครับ กระแทกลงไปปักที่พื้นดินซึ่งตัวพ่อเองอะพ่อก็ไม่รู้ด้วยว่าขาเราโดนเลื่อยเข้าไปแล้ว
ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าขาชา

ตรงฝ่าเท้าครับเละเลยครับ
แล้วไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอว่ายังไงต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอีกกี่วัน
อยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งครับ ต้องเข้าไปขูดเนื้อตายออกทุกอาทิตย์

แล้วถ้าไม่ตัดจะเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ

ร้องไห้อย่างเดียวค่ะ หนูกลัวว่าถ้าแฟนหนูโดนตัดขาไปแล้ว
แล้วหนูจะทำยังไง ทั้งทั้งที่ เขาเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว
หนูได้แต่ร้องไห้ แล้วพี่หวานจะเป็นคนปลอบหนูตลอด
เขามีแต่บอกว่าทำใจนะไม่ต้องไม่เป็นอะไร
ถึงไม่มีขาเราก็ทำงานได้เหมือนเดิม
แต่จริงผมขออนุญาตถามพ่อหวาน ในใจลึกอะ
หวานคิดอะไรอยู่ที่จะต้องสูญเสียขาข้างนี้ของเราไปแล้ว
ก็เสียใจครับ ตัดไปแล้ว แล้วเราจะไปทำงานอะไร ใครจะมาจ้างมา
แต่ว่าเห็นหน้าลูกกับเมีย เห็นหน้าเขาก็มีกำลังใจแล้วครับ
ยังไงพ่อก็ต้องทำให้ได้ แค่ให้พวกเขามีความสุข
แล้วก็คุณครับแล้วออธิบายค่ะ
หวานแล้วหลังจากนั้นมาจริงแล้วเนี่ยพอถูกตัดขาไปได้อาทิตย์เดียว

หนูจะคอยห้ามตลอดว่าไม่ต้องไป

ทำให้ท่านคิดว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้ต้องไปอะ
กลัวลูกกับเมียไม่มีกับข้าวกินด้วยอย่างเงี้ย
เขาไปคนเดียวเขาก็ได้ปลากลับมา
แล้วก็แบ่งไว้กินที่เหลือก็เอาไปขาย
แต่ผู้ชายคนนี้นะครับไม่ได้หยุดแค่นี้นะคุณผู้ชม
เขาทำขาเทียมของเขาขึ้นมาเอง

ครับ เพราะว่าใส่ตัวนี้ปั๊บแล้วผมก็ใส่กางเกงวอร์ม
อย่างนี้เขาก็ไม่รู้ว่าผมขาขาด

นี่ใช้อะไรบ้างครับวัสดุที่คุณทำ

ตัวนี้เป็นท่อหม้อน้ำสิบล้อ
ไปเอาสว่านกับน็อตมายิงใส่กันเลยครับ
ตัวนี้ผมก็เลยเอารองเอาถุงเท้าใส่กับรองเท้าใส่
เออแล้วมัน มันเหมือนมันเหมือนข้อของคนที่ว่าพับ ได้อะไรได้ อะเออเนี่ยเอาอะ ครับ ครับ

แล้วก็มีคนมาบอกไปทำงาน ที่แรกก็ไปพ่นสีประตูเหล็กครับ ไปทำแล้วก็
ไปเลยอย่างนี้ แต่บอกว่านะ เด็กๆในบ้าน พอเห็นพ่อมีขาแล้วเป็นไงกันบ้างลูก ครับ ดีใจค่ะ
น้องก็กระโดดเต้นดีใจว่าพ่อเดินได้แล้วพ่อมีขา

มันคงจะเป็นแบบ ความสุขที่มันเกิดขึ้นมาอีกครั้งในครอบครัวแน่เลย
ถ้าไม่มีงานจ้างอย่างนี้ทำอะไรพี่หวานทำอะไร?
ผมก็เข้าป่าไปหาหน่อไม้

ไต้ลูกออสอย่างเงี้ยไปช้อนปูบ้าง มาจ้างไปขึ้นมะพร้าวอย่างเงี้ย
ใครสั่งมะพร้าวก็ไปขึ้น ยุ้ย ตอนนี้ยุ้ยห่วงอะไรที่สุดในตัวผู้ชายคนนี้
เวลาหนูไปทำงานเขาจะแอบเข้าป่า ไปหานู่นหานี่กลัว
เขาไปคนเดียวเผื่อเป็นอะไรขึ้นมา แล้วจะมีใครเห็นไหม
แล้วหนูจะไปตามหาเขาที่ไหน กลัวกลัวทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ฝันของเรามันก็คงต้องพังสลายไปเกี่ยวกับเรื่องซื้อที่
ครับ เอาแล้วที่อย่างนี้ทำไงอะครับ ไม่สามารถผ่อนเขาได้แล้ว
เพราะว่าเขายึดไปแล้ว เขาก็ขายให้คนใหม่ไปแล้วที่ตรงนั้น
แล้วเมื่อเราไม่ได้ที่ตรงนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เสียใจครับ
เพราะว่าเราก็ส่งมาได้เยอะแล้วใกล้จะหมดแล้วได้ครึ่งหนึ่ง
มันพังตอนไม่มีขานะครับ
น้ำน้ำเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก เรียนอยู่ชั้นปวชสองแล้วค่ะ
คือฝันของเราอยากเรียนไปถึงไหนลูก อยากเรียนไปถึงปริญญาตรีค่ะ
เพราะว่าหนูได้ทุนจากวิทยาลัยให้มีทุนเรียนจบถึงป.ตรีค่ะ
นั่นแน่ แสดงว่าเรียนดีอะสิ ใช่ไหมลูก ค่ะ ค่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่เฉลี่ย สามจุดแปดหกค่ะ แล้วจริงๆแล้วอยู่บ้านทำอะไรบ้างป่ะลูก
ช่วยงานอะไรบ้าง ช่วยงานบ้านค่ะจะทำงานบ้าน
แล้วก็คอยดูน้องเวลาพ่อกับแม่ไปทำงานค่ะเวลาพ่อไปหวานแห
หนูก็จะไปถือที่ใส่ปลาค่ะแล้วก็เวลาว่างที่มีเวลารับจ้างดำนา
หนูก็จะไปดำนาไปถอนก้า ไปช่วยพ่อกับแม่ ทำเป็น
ทำเป็นค่ะ น้ำแล้วน้ำเคยให้กำลังใจพ่อกับแม่ไหมลูก
เคยค่ะเคยบอกว่าถึงพ่อจะเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
หนูไม่ได้อาย หนูดีใจค่ะที่เห็นพ่อลุกขึ้นมาสู้แบบนี้ค่ะ
จริงแล้วน้ำก็มีความฝันเหมือนกันใช่ไหมลูก
ฝันของน้ำคืออะไรคะ ฝันของหนูก็คือเรียนจบมีเงินทำงานแล้วก็สานฝันของพ่อที่อยากจะมีที่ดินแล้วก็สร้างบ้านให้เป็นจริงค่ะ
เยี่ยมมาก น้องฟอร์ดทำอะไรบ้างป่ะลูกช่วยงานอะไรบ้าง
ผมช่วยพ่อไปเทปูนแล้วก็ผมช่วยพ่อไปจับปลาด้วยครับ วันนี้เด็กน้อยไม่ได้มาอีกคนนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ น้องอะไรน้องที กี่ขวบแล้วครับน้องที
ห้าขวบค่ะ เขาช่วยทำอะไรบ้างน้องที
ก็แกจะมีจะมีแหเล็ก
ทีก็มีแห่เล็กของเขา เฮ้ยแล้วเขาเคยจับได้บ้างเปล่า ครับ
ทอดแหไม่ได้หรอกครับแต่ว่าแกไปช้อนปูแกได้
พ่อหวานถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตจะเอาทุนไปทำอะไรครับ
ไปซื้อที่ ผมอยากมีที่เล็กๆปลูกบ้านเล็กๆให้ครอบครัวผมอยู่
เพราะว่าบ้านของเราเราอยู่ในที่ของรถไฟ ครับ เขาบอกว่าจะมีพนักงานเข้ามาดูพื้นที่ ที่เราอยู่
พอพนักงานมาดูปุ๊บเขาจะมีหนังสือมาให้ เราต้องย้ายออกภายในหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นครอบครัวนี้จะโดนต้องย้ายออกจากตรงนี้ไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
วันนี้เราทั้งหมดขอเป็นกำลังใจให้นะและขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับคุณค่าของคนเราไม่ได้วัดกันที่จำนวนอวัยวะแต่วัดกันด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง
ผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวของพ่อหวานนั้นจะเป็นกำลังใจดีและทำให้หลายคนที่ท้อแท้ได้ลุกขึ้นเดินต่อได้นะครับ
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อหวานจากขอนแก่นนะฮะได้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

ครัวของพ่อหวานจากจังหวัดขอนแก่นนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ดีนะใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับเด็กน้อย พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อหวานมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อครับจริงแล้วคำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้พ่อหวานมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวพร้อมนะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งแคบหมู เรื่องที่สองจังหวัดขอนแก่นเรื่องที่สามวัดคุ้มจัดสรรเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าทอมกับเจอรี่
วัดคุ้มจักสันครับ
เรื่องวัดคุ้มจัดสรรครับ
วัดอยู่ห่างจากบ้านเราเยอะไหมครับพ่อ

ก็ ไปบ่อยครับ
ตอนนี้ที่พ่อไปเนี่ยถ้าไปเนี่ยนะฮะพ่อจะต้องผ่านซุ้มประตูนี้แน่
แล้วก็ทำสีดำเอาไว้นั่นนะฮะมันคือคำถามแต่สมาธิพ่อต้องดีนะฮะเพราะว่าจะมีรูปเทวดาเนี่ยพนมมืออยู่พร้อมไหมฮะ

แล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บนด้านหน้าซุ้มประตูวัดคุ้มจัดสรร มีเทวดาประนมมือกี่องค์
ตัวเลือกที่หนึ่งสององค์ตัวเลือกที่สองสามองค์ตัวเลือกที่สามสี่องค์และตัวเลือกที่สี่ห้าองค์
ผมผ่านซุ้มประตูวัดทุกวันครับ
เวลาผมจะไปหาปูหาปลาหาหน่อไม้
บางทีผมก็เงยหน้าดู แต่ว่าผมไม่เคยนับ ว่าเทวดาน่ะ มีกี่องค์ครับ
ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบครับ

ผมขอตอบข้อหนึ่งสององค์ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสององค์ครับ
พ่อครับพ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ยุ้ยตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

ขอเชิญแม่ยุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยุ้ยเป็นพนักงานที่โรงงานแหนม

หนูจะอยู่แผนกแคบหมูตั้งแต่ต้มทอดทอดเสร็จแล้วก็ไปแพ็ค

เราจะเห็นนะครับตามร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างจะเป็นพวงพวง
แต่วันนี้เกี่ยวกับแคปหมูนะพร้อมไหมครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีแคปหมูมาสองกระมังแน่ น่ากินมากเลยแล้วก็จะมีถุงให้มีเชือกนะครับมีแม็กเย็บนะครับสำหรับ ทำเป็นพวงอะแม่
เหมือนที่เราทำขายที่โรงงานนะนะแม่ต้องการผู้ช่วยไหม

แม่กล้าขอผมทั้งครอบครัวเหรอครับ

ขอผมก็กล้าให้ครับมาทั้งครอบครัวเลยครับ
มาเป็นผู้ช่วยกันนะครับ
โจทย์และกติกาให้เข้าใจนะครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือนำแคปหมูใส่ถุงและร้อยเป็นพวงจำนวนสองพวงภายในเวลาสามนาที
วันวันหนึ่งแพ็คแคบหมูเป็นพันๆถุงเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือตอนแม็กแล้วก็มาร้อยใส่เชือกทำเป็นพวง
โจทย์ข้อนี้ง่ายคิดว่าทำได้แน่นอนค่ะจะสู้เต็มที่ค่ะ
พวงหนึ่งจะมีห้าถุงด้วยกันนะครับแม่เพราะฉะนั้นสองพวงก็จะเป็นสิบถุงพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
พี่ว่าสาวช่วยแม่แกะถุงดีกว่าจะเร็วกว่าไหมลูก
เออเออช่วยแม่เปิดปากถุงดีกว่าไหม

พวงละห้าถุงนะครับคุณผู้ชมครับสองพวงเท่านั้นเอง
ปริมาณต้องได้ด้วยนะครับแม่ครับตามที่เราทำตัวอย่างเอาไว้นะครับ
ตัวเล็กติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะฮะตอนนี้

กี่ถุงแล้วแม่ครบยัง

ติดคาติกเกอร์ด้วยนะครับแย่งแก้กันไปเลยนะฮะ
ติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับแย่งแก้กัน
หนึ่งพวงผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกหนึ่งพวงนะแต่ตอนนี้
ติสติ๊กเกอร์เลยลูกติดเลยเออตัวเล็ก
ติดให้หมดทุกถุงเลยลูกเร็ว

แล้วเอาแล้ว ค่อยค่อยค่อยค่อยค่อย พวงที่สองกำลังใกล้จะ
เสร็จแล้วนะฮะแต่ตอนนี้นะครับกำลังร้อยอยู่นะฮะ
เออติดเลยลูกไป
ห้อยให้เรียบร้อยลูกไป
ตีละครั้ง เอ้ย

แล้วขอให้ผ่านนะฮะไปประจำที่ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ
ยังไม่หมดหน้าที่ครับคุณแม่ยุ้ยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องน้ำตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดขอนแก่นบ้านของเราธอมกับเจอรี่

ขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยไปจังหวัดอะไรบ้างใกล้เคียงกับจังหวัดเรา
จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ไปทัศนศึกษาค่ะไปกับโรงเรียนค่ะ
เพราะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ขอนแก่นมีอนาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นกี่จังหวัด

ตัวเลือกที่สี่เก้าจังหวัด
หนูคิดว่าจังหวัดขอนแก่น
มีจังหวัดที่ติดกัน

จังหวัดกาฬสินธุ์ ชัยภูมิ

และจังหวัดมหาสารคามค่ะ

ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ตัวเลือกที่หนึ่งหกจังหวัดครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เหลืออีกหนึ่งคนในบ้านนะครับ

ตอนนี้น้ำจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้อง

บ้านของเรานะ

ขอเชิญน้องฟอร์ดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นในรูปนี้ไหมลูกมีภาพขึ้นให้เนี่ย
ชั้นนี้อยู่ตรงไหนของบ้าน
มันอยู่ในห้องพี่น้ำครับ

ยังมีสติ๊กเกอร์ บนสติ๊กเกอร์นะฮะ ตรงจุดที่เราเบลอเอาไว้นะลูกเห็นไหม
เห็นสติ๊กเกอร์นี้ไหมเห็นครับมันมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่ง
พร้อมไหมน้องฟอร์ด ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำแหน่งบนสติ๊กเกอร์นี้มีข้อความว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง
ควันบุหรี่ภัยร้ายทำลายชีวิต ตัวเลือกที่สองควันบุหรี่อันตรายต่อคนใกล้ตัว
ตัวเลือกที่สามควันบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ตัวเลือกที่สี่ควันบุหรี่ทำร้ายคน
ใกล้ชิด ผมเคยไปนอนเล่นห้องพี่น้ำ
ผมเคยเห็นสติ๊กเกอร์อันนี้ติดอยู่ที่ลิ้นชัก
ข้อนี้ผมไม่แน่ใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ข้อหนึ่ง
ควนบุหรี่ภัยร้ายทำลายชีวิต ตัวเลือกที่หนึ่ง
ควันบุรีภัยร้ายทำลายชีวิตครับ
ถ้าไม่พลาดนะครับคุณผู้ชมสี่ข้อในวันนี้นะครับ
หนึ่งล้านบาทจะได้กลับบ้านจะได้หรือไม่
ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อหวานด้วยนะครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อหวาน
จากจังหวัดขอนแก่นว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิต
เท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
สองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับ
ขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิต
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อก็จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจหนึ่งดอก
ตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอกครับ
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะฮะจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องแคปหมูครับ
แกเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วอยู่แกก็ต้องนอนอยู่เฉย
พี่หวานแกจะชอบพูดเสมอว่า
ถึงไม่มีขาเราก็ทำงานได้
จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกให้เมียสบาย
ท้อแกเหนื่อยแต่แกไม่ถอย
และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
นำแคบหมูใส่ถุงและร้อยเป็นพวง
จำนวนสองพวงภายในเวลาสาม
ลุ้นกันนะครับว่าแม่ยุ้ยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้

ทำไปได้แล้วนะฮะหนึ่งข้อใช้เวลาไปทั้งสิ้น
นาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ
ถือว่าสำเร็จนะครับข้อแรก
เพราะฉะนั้นครอบครัวพ่อหวานจากขอนแก่นนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
สู้กันต่อเนอะข้อแรกแล้วดีใจไหมครับ

ครับมาข้อที่สองที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือเรื่องจังหวัดขอนแก่นครับ
มีเวลาว่างจากการเรียนหนูก็ไปช่วยพ่อค่ะ
หาปูหาปลาแล้วก็แม่กับหนูก็ไปช่วยกันรับจ้างดำนาค่ะ
หนูก็อยากเรียนจบไวอยากมีเงินเดือนที่มันมั่นคง
แล้วก็มาช่วยครอบครัวหนูอยากให้พ่อกับแม่ได้พัก
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ขอนแก่นมีอนาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นกี่จังหวัดนะฮะ
ตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะหกจังหวัด

ที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สี่เก้าจังหวัดนะครับ
เอาล่ะเพิ่งพลาดไปข้อเดียวไม่เป็นไรนะลูก

เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปคือเรื่อง
วัดคุ้มจัดสรรครับ

เหลือแต่ความหวังที่จะมีที่อยู่มีบ้าน

ผมก็ต้องดิ้นลนออกไปหาช่วย
ผมจะทำบ้านให้ลูกกับเมียผมอยู่
ผมจะไม่มีอะไร ติดค้างคาใจผมเลย
ขอแค่ว่าเขามีที่อยู่
คำถามสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
บนด้านหน้าซุ้มประตูวัดคุ้มจัดสรร
มีเทวดาประนมมือกี่องค์
ผมขอตอบข้อหนึ่งสององค์ครับ

มีชื่อดี

ผมสังเกตเห็นข้างบนนี่มันจะมีองค์เล็กอยู่บนสุด
เพราะว่าเหมือนเหมือนจะเคยเห็นองค์เล็กข้างบนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ
บนด้านหน้าซุ้มประตูวัดคุ้มจัดสรร
มีเทวดาประนมมืออยู่สององค์
ครอบครัวพ่อหวานจากขอนแก่นนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ถ้าไม่พลาดข้อนี้คือหนึ่งแสนบาทนะครับและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกด้วยนะครับ
จากเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับบ้านของเรา
ตอนพ่อขาขาดผมสงสารพ่อมากเลยครับ ผมเห็นพ่อเครียดมากผมก็ทีเลยไปเต้นให้พ่อดูครับ
พอผมไปเต้นให้พ่อดูพ่อหัวเราะชอบใจครับ
ถึงพ่อผมมีขาข้างเดียวผมก็ไม่อายหรอกครับเพราะว่าผมรักพ่อผมครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ตำแหน่งบนสติ๊กเกอร์นี้มีข้อความว่าอะไร
ข้อหนึ่งควันบุหรี่ภัยร้ายทำลายชีวิต

ไม่ครับจากข้อนี้นะขอให้โชคดีนะครับ

จำแทน
ที่ถูกเลยคือตัวเลือกที่สี่นะครับควันบุหรี่ทำร้ายคนใกล้ชิด
สรุปกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวพ่อหวานจากขอนแก่นนะครับ
แต่วันนี้เรามีสิทธิ์เปิดได้สองตู้ด้วยกันนะฮะเชิญประจำที่ครับ
น้องน้ำและแม่ยุ้ยนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้คนละหนึ่งดอกนะฮะ
แต่ตอนนี้ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดอกหนึ่งมีเวลาขายยี่สิบวินาทีอย่างที่บอกนะลูก
วินาทีมีค่านะครับถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไม่ออก
พอ คอยแน่

ลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหรือเปล่า
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโล
มาดูตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

บาทครับ
ตู้แรกนะฮะกับตู้ที่สองนะครับ

เพราะฉะนั้นหมายเลขสองนี่ก็คือ

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับครอบครัวของพ่อหวานจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

จริงพ่อนำไปต่อชีวิตอะไรได้ก่อนบ้างตรงนี้

โถพ่อคุณ แล้วแต่แม่ด้วยแม่ก็บริหารจัดการให้ดีกันแล้วกันนะครับ

ถึงจะต้องสูญเสียอวัยวะแต่สิ่งหนึ่ง
ที่ต้องรักษาไว้นั่นก็คือ

ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
และสร้างความฝันของเราให้เป็นจริงได้

ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสใน
การช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบ
กับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวัน
อาทิตย์เวลาหกโมงเย็นวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้บ้านเนี่ยมันก็เริ่มทรุดมากแล้วครับ
แฟนผมอะนะเคยตกบ้าน
ตกไปทั้งตัวเลยลงไปนอนอยู่ใต้ถุน
เจ็บข้างขวาค่ะเจ็บซี่โครงด้วย
ผมก็เลยเอากระดานมาปิดไว้
จะลื้อทำไมก็ไม่มีตังค์
กำผักขมสร้อยและผักกาดใส่ถุง
ถุงละห้ากิโลกรัม
ภายในเวลาสามนาที